ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันกับเรื่องของคุณบอลเนี่ยก็เป็นการสะท้อนไปอีกหนึ่งเรื่องอย่างที่คุณไม่ได้บอกไปกับเรื่องของการไปตรวจสอบธุรกิจมืดต่าง
ที่เป็นการทำผิดกฎหมายแอบทำอย่างนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะก็น่าทำให้สังคมนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป จากเรื่องของการตรวจสอบอาคารต่างๆ มาที่เรื่องของการจัดระเบียบรถโดยสารกันบ้างคุณผู้ชมครับทหารกับตำรวจรวมทั้งขนส่งที่ระยองเนี่ยลงพื้นที่
สาธารณะตามนโยบายของคอสชเนี่ยลงพื้นที่ไปเลย ครับที่ สถานีขนส่งแห่งที่สอง ที่ ก็ยึดก่อนเลยนะ
ระยองนะครับที่โครงการหมู่บ้านเพลินใจห้าตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยอง

วันที่หนึ่งธันวาคมต้องจัดระเบียบรถตู้
รถโดยสารสาธารณะทุกประเภทครับต้องอยู่ในกฎในระเบียบ
ที่ได้มีการชี้แจงไปแล้วบอกว่าต้องเข้าจอดตามที่คณะกรรมการกำหนด
โดยรถโดยสารเล็กต้องเข้าไปจอดที่สถานีบกษ๑
รถโดยสารระหว่างจังหวัดต้องไปจอดที่สถานีขนส่งแห่งที่สอง
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือนะครับ
ที่ไปขายตัวแล้วก็ไปจัดรถเข้าซองเป็นระเบียบเรียบร้อยทีเดียว
แล้วก็มีการตรวจสอบสถานที่เดิมที่รถทั้งหลายเคยจอด
โดยได้ไปตรวจสอบสถานที่ที่เคยเป็นที่จอดของรถตู้
และรถสองแถวรถจักรยานยนต์รับจ้างป้ายดำ
แต่ว่าบางแห่งก็ยังเปิดทำการโดยอ้างว่า
ไปรับสิ่งของไปส่งที่กรุงเทพ
ซึ่งก็ถูกจับนะฮะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
ไปขณะเดียวกันก็ยังมีรถสองแถวบางคิวเนี่ยยังขัดขืนจอดที่เดิมก็ต้องตักเตือนไปตามระเบียบ
ทางด้านของนายโชดกวิริยพงศ์ครับเลขานุการนายกอบจระยองก็บอกว่า
เรื่องของการจัดระเบียบรถสาธารณะทั้งหมดเนี่ยส่วนตัวไม่เห็นด้วย
เพราะว่าจะทำให้ประชาชนต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเขาบอกว่าการไปไกลขึ้นก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้น สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาท
ผู้ใช้บริการรถโดยสารคือผู้มีรายได้น้อย น่าจะอีกสักประมาณ สี่ถึงห้า ปีค่อยจัดระเบียบใหม่นะครับ
รอให้สถานีขนส่งย้ายเข้าไปใกล้กับรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพระยองน่าจะมีความเหมาะสมมากกว่า
ตอนนี้ก็เริ่มกำลังจะเริ่มโครงการก่อสร้างต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ